สงกรานต์วันที่สองนะคะคุณผู้ชมค่ะเริ่มต้นกันที่กำแพงเพชรไปดูกันหน่อย
โอ้โหคนก็ขับรถออกมาสาดน้ำสงกรานกันสนุกสนาน
กำแพงเพชรเนี่ยร้อนจัดเลยนะคะ สี่สิบเอ็ด อง ศา โอ้โ ฮ
ส่วนใหญ่ก็มาแบบนี้ค่ะเอารถกระบะแล้วก็เอาถังไว้หลังรถนะคะ
ตะเวนเล่นกันตามถนนเส้นต่างๆนะคะโดยเฉพาะเกาะกลางแม่น้ำปิงที่เป็นจุดศูนย์กลางเลยนะคะ
ก็เป็นจุดเล่นสงกรานต์ของชาวกำแพงเพชรนะคะ ก็พาเด็กๆมาลงเล่นน้ำในแม่น้ำปิงด้วยนะคะ
รถก็เลยค่อนข้างจะติดหน่อยค่ะรอบแม่น้ำปิงเนี่ยนะคะ
เคลื่อนตัวได้ช้าตลอดทั้งเส้นเลยค่ะ อันนี้คือที่กำแพงเพชรนะคะ
แหมคึกคักทีเดียว กาฬสินธุ์ค่ะ กาฬสินธุ์เนี่ยก็พาไปดูบรรยากาศที่อโนด
ถนนอนันคนาคหรือถนนข้าวก่ำค่ะในตัวเมืองกาฬสิน
ถนนนี้ยาวกว่าสามกิโลเมตรแต่คุณผู้ชมดูค่ะรถเต็มนะคะ
ทุกเพศทุกวัยเล่นสาดน้ำสงกรานกันคึกคักท่ามกลางบรรยากาศที่ร้อนจัดนะคะ
บางบางคันเนี่ยเขาบอกว่าก็เอาถังแล้วก็เอาน้ำแข็งใส่
โอ้โหสาดทีนึงก็เย็นสะใจเลยค่ะ นะคะ ครับ
ส่วนที่สตูนค่ะที่เกาะหลีเป๊ะมีนักท่องเที่ยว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
ที่ถนนคูเมืองรอบเมืองเชียงใหม่ตั้งแต่ช่วงสายก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะนะคะนักท่องเที่ยวมาสาดน้ำตามคูเมืองเอาถังน้ำใส่รถกระบะเล่นสาดน้ำกันแบบนี้นะคะอากาศร้อนหน่อยแต่ว่าดูสิคะไม่มีใครกลัวอากาศร้อนเลยนะคะสนุกกันเต็มที่ค่ะช่วงบ่ายก็มีการประกวดแข่งขันจัดขันโตกล้านนาก็มีตัวแทนจากหลาย
พื้นที่ของเชียงใหม่มาร่วมจัดขันโตกอย่างสวยงามนะคะหนึ่งในผู้ประกวดบอกว่าไม่ได้ตั้งใจเอาชนะใครแต่อยากชนะใจนักท่องเที่ยวจะได้เผยแพร่วัฒนธรรมล้านนานี่ก็เป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ของเชียงใหม่นะคะ
กิจกรรมอีกสำคัญอีกอย่างหนึ่งของชาวล้านนาก็คือ
ขบวนแห่ไม้ค้ำสลีหรือว่าไม้ค้ำต้นโพขนทรายเข้าวัดค่ะ
มีการตั้งขบวนกันนะคะที่เชิงสะพานนวรัฐแล้วแห่ไปตามคู่เมือง
เอาไปถวายวัดที่อยู่รอบคู่เมืองอันนี้ก็เป็นประเพณีโบราณของเขานะคะ
ลงใต้กันคุณผู้ชมไปดูที่ประจวบคีรีขันธ์
พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำว่ากออควาเรียม
ที่อุทยานวิทยาศาสตร์พระจอมเกล้า
ก็เอาใจนักท่องเที่ยวค่ะมีนางเงือกด้วย ครับ
มีนางเงือกสุดพิเศษไลฟ์เมอร์เมดค่ะ
ว่ายน้ำในบิ๊กแท้งหรือแท้งน้ำใหญ่นะคะ
ในช่วงเทศกาลสงกราน นี่ค่ะโอ้ก็มีนางเงือกด้วยนะคะ
อยู่ในโชว์นักท่องเที่ยวค่ะ ระหว่าง สิบสี่ถึงสิบหก เมษายนค่ะ
เด็กก็ไปดูกันใช้เวลานานหน่อยนะคะ
กว่าสิบนาทีผู้สื่อข่าวเราบอกก็ยืนดูเงือกหนุ่มเงือกสาวแหวก
ว่ายไปมาในแท้งน้ำแล้วก็มีนิทัศกาล
การแสดงของสัตว์น้ำเปิดโลกใต้ทะเลต่อไปนะคะ
ปิดท้ายที่ฉะเชิงเทราค่ะ โอฉะเชิงเทราก็คึกคักนะคะ
ถนนทั้งสองฝั่งนี่แน่นเลยนะคะ
ก็ผู้สื่อข่าวบอก ก็เล่นน้ำแล้วก็ไปแวะเข้าห้องน้ำที่วัดนะคะ
ปรากฏว่าวัดที่อยู่ฝั่งตรงข้ามวัดโสธรวรารามวรวิหารวัดใหญ่เนี่ย
ปรากฏว่ามีคนใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งเขาโพสต์เขาบอกว่า
วัยรุ่นเล่นน้ำสงกรานแล้วมาใช้ห้องน้ำของวัด
ตอนออกไปเนี่ยขโมยขันห้องน้ำไปหลายสิบใบติดมือ

เนี่ยค่ะเอาไปก็คาดว่าจะเอาไปเล่นสงกราน

เขาก็กลัวว่าคนมาใช้ห้องน้ำก็จะไม่มีขันใช้
วิงวอนว่าอย่าทำแบบนี้เลยนะคะ